เรื่องของไปเที่ยวสถานที่ต่าง
ช่วงนี้ถือว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
บางพื้นที่หนาวแล้วถึงแม้คนกรุงเทพจะบอกว่า

แต่ว่ามันเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยว

ดิฉันก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะ

ไปเที่ยวแบบวิถีธรรมชาติ

ลมสาวลมหนาวมา ลมหนาว

และวิถีชีวิตของชนเผ่าอาขาด้วย

บอกเลยว่าเรื่องนี้ดิฉันรู้แล้วก็เลยมาบอกต่อ บอก ต่อ เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบ
นี้รู้แล้วต้องบอกต่อว่าอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เป็นอำเภอที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย
และวันนี้อยากจะบอกต่ออีกหนึ่งสถานที่
ที่สวยไม่แพ้ที่ไหน

ยังไงทำไมถึงเป็นผาหมี
เราลองไปฟังกันครับ
เขาบอกว่าในหมู่บ้านผาหมีเนี่ยมีหมีเยอะมาก
แล้วก็เป็นที่หลบของหมีด้วย
ภูขาวนอนคล้ายๆลักษณะหมีนอนหงาย

มีท้องแล้วก็มีเขาชันออกมา
คนข้างล่างเขาก็เลยตั้งชื่อว่าผาหมีค่ะ

ผาหมียังเป็นชื่อของหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนดอยนี้
หมู่บ้านผาหมีเป็นหมู่บ้านเล็ก
ซึ่งถูกก่อตั้งมาเกือบหนึ่งร้อยปีแล้วนะ
มีประชากรอยู่ หนึ่งพัน กว่าคน
ซึ่งเกือบทั้งหมดทุกครัวเรือน
ชาวอาคาบนผาหมีนั้น
ประกอบอาชีพเกษตรกรรมกันเกือบทั้งหมด
โดยมีกาแฟเป็นของขึ้นชื่อ
รวมทั้งผลไม้ยอดนิยมของภาคเหนืออย่างลิ้นจี่อีกด้วย
การแต่งกายของคนอาขาผาหมีเนี่ย
จริงๆแบ่งออกเป็นสามลักษณะ
นั่นก็คือแต่งตัวตรงวัยเด็ก
วัยกลางคนแล้วก็วัยชรา
ในการแต่งตัวเนี่ยคนอาขาผาหมีเนี่ย
ใช้เครื่องเงินประดับตั้งแต่หัวจนเกือบเท้าเลยค่ะ
แล้วก็จะมีลายปากบนผืนผ้า
นั่นก็คือปักด้วยมือนะคะ
ซึ่งในการปากผ้าเนี่ยเป็นการบ่งบ่งบอกว่า
ผู้หญิงอาขาเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อน
มีความใจเย็น มีความตั้งใจสูง
แล้วก็มีความอดทนสูงมาก
เพราะว่าผืนผ้าที่แต่ละตัวที่ออกมาเนี่ย

บางคนก็ใช้เป็นปีสองปีสามปีก็มี
อย่างหมวกเนี่ยต้องหาทั้งชีวิต

แล้วมาประกอบเป็นหมวกอะค่ะออกมาอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งชุดอาขานี้มีคุณค่าต่อคนชนเผ่าอาขาผามีเป็นอย่างมาก
ไปดูชุดของชนชาติอาคาบนผาหมีแล้ว
ของเริ่มร้องแล้วสิครับ
เราไปดูอาหารว่างของชาวอาคาที่นี่กันดีกว่าครับ
ว่าที่ขึ้นชื่อนั้นคืออะไร
ของผาหมีเนี่ยมีตัวหนึ่งที่เด่นมาก

ข้าวฟุกซึ่งเป็นข้าวที่เป็นข้าวเหนียว

ข้าวปุ๊กเนี่ยจะทำในช่วงที่ประเพณีวัฒนธรรมเท่านั้น

เป็นข้าวปุ๊กที่เส้นไหว้ให้กับบรรพบุรุษ
เวลาทำพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งขาดไม่ได้เลย
พอเราทำพิธีกรรมทีนึงเนี่ยก็จะทำข้าวพุกออกมา

แล้วก็ญาติมาใครมาเพื่อนมาก็เป็นของฝาก

เวลาไปสวนไปอะไรก็เอาไปทานด้วยอย่างนี้ค่ะ
ไปทอดกินก็ได้ไปย่างกินก็ได้
ไปกินกับกาแฟก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ชาวอาคาบนผาหมีจะมีผักชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกกัน
เพื่อนำมาปรุงเป็นอาหารในหลายแบบ
ผักชนิดนี้มีชื่อว่ารากชู
แล้วรากชูนี้มันเป็นยังไงล่ะครับคุณแมว
ราชูนี่นะคะจริงๆแล้วเป็นอาหารของชาติพันธุ์
จริงๆคนอาขาเรียกว่ากูชิ

เช่นเราก็ไปไปทำเป็นราชูผัดหมูก็ได้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมได้ดูชุดสวยๆดูของกินแปลกๆแต่น่ารับประทานแบบนี้ทำให้เราได้รับรู้ว่าบนภูเขาสูงที่ไกลๆยังมีชุมชนที่มีขนบธรรมเนียม
ประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่นเป็นของตัวเองและยังรอให้ผู้คนได้ไปชื่นชมสัมผัสได้ในทุกฤดูกาล
รักมากรู้แล้วบอกต่อนะครับ
ไปเที่ยวแบบวิถีชุมชนกับชนเผ่าอาขา
ฉันมีโอกาสได้ไปจังหวัดเชียงราย

นี่ได้แต่งตัวเป็นสาวชาวเขาด้วยนะคะ นี่ดิฉันเอง เห็น ไหมเฮ้นี่นี่นี่ดูอ๋อ นี่นี่นี่นั่นนะอาคาเอออันนี้อาค่ะ น่ารักนะ ชนเผ่าอาขาเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือมีหมวกแบบนี้แล้วก็มีเครื่องเงิน เยอะๆสวยงามมากๆเลยนะคะในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็อยากจะเชิญชวนไปท่องเที่ยวกันได้ทางภาคเหนือของเราก็อากาศ อืม
เย็นสบายเนาะ ถูกต้อง ค่ะวางแผนให้ดีในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับไปเที่ยวกันเนาะ